ประตูน้ำเนี่ย บ่ายสามวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โห
คนกำลังเยอะเลยนะ เออนั่นแหละ รถกำลังขวักไขว่เลย
นั่นแหละอย่างที่ดอมบอกเลยคุณผู้ชมครับ

คลั่งไล่ทุบรถ คว่างปลาหิน
คือไม่รู้มีอะไรไม่รู้มีปัญหาอะไรแต่วิ่งไปกลางถนนนะครับไปทุบรถเรียกเขาตรงฝั่งคนขับอะเขา ก็กลัวดิเขา ก็ขับห่ นีไอ้นี่เอาต่อไปเอาหินมาคว้างไปบนรถเมล์ คว้างรถเมล์ครับมันกระดอนค่ะเออใช โอ้โฮ
ดอนปั๊บคนเดินผ่านมาโพะหัวแตกเลยฮะ
เฮ้ยมันไม่ปกติแล้วนะ
มันเป็นบ้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย

นี่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะคุณผู้ชม
ดูผู้ชายเสื้อสีส้มนั่นที่เชียร์

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชม
คลั่งจริงไม่คลั่งได้ไงไปทุบกระจก

ตรงนี้คือกลางถนนราชปารบประตูน้ำเลย

หยิบก้อนหินขนาดใหญ่นะครับปลาไปบนรถเมย
แต่ก้อนหินกระเด็นกลับมาไปโดนผู้ชายคนหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ

ถนนราชปาลบจุดเกิดเหตุ
ไปคุยกับแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าโอ้โหมานี่มานี่นักข่าว
นี่นะผู้ชายเสื้อส้มในคลิปเนี่ยเป็นคนเมียนมานะ
เมา แต่ฉันไม่รู้หรอกเจ๊ไม่รู้หรอกเมาอะไร ถังแก้ว แล้ว
นะแต่มาตะโกนด่าเพื่อนร่วมชาติน่ะนะ
จากนั้นก็อารวาสนี่มาหยิบแก้วที่ร้านฉันนะ
แก้วเนี่ยฉันขายที่ร้านเนี่ยหยิบไปสามใบเครื่องลงพื้น

เฮ้ยมันไม่ปกติแล้วนะ
พวกพม่าเนี่ยเขาก็ด่ากลับไปเนี่ย
มันก็โวยวายอยู่กลางถนนแล้วมันก็กระโดดถีบรถเก่งที่เขาขับผ่านมา
กระโดดถีบกระจกเขาที่เขาขับผ่านมา

แล้วมันก็วิ่งข้ามไปฝั่งนู้นแล้วคนฝั่งนู้นเขาเห็น
เขาก็หยิบก้อนหินขึ้นมาแบบทำท่าแบบจะจะทำร้ายอะไรอย่างนี้
มันก็วิ่งหนีมือกุมหัววิ่งเข้าซอยไป

เขาเขาเป็นคนแถวนี้ป่ะครับ ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็น ตำรวจสนพญาไทนะครับ
พาตัวผู้ชายคนนั้นไปสงบสติอารมณ์มามาโรงพักมาส่วนใหญ่มาที่นี่แล้วจะสงบ นะครับส่วนอาการคลั่งเนี่ยต้องตรวจปัสสาวะถ้าเจอสารเสพติดก็แจ้งข้อหากันต่อไปครับ ค่ะ ค่ะ